ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุแทงกันเสียชีวิตที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนอง นะ ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยเขาชื่อเสือราชกรูด มีชื่อมีฉายานะเขาเป็นเสือไม่เป็นเสืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าไปดูก่อนครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านแห่งนี้นะก่อนที่เขาจะไปแทงกันตายที่หน้าร้านเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผู้ตายเดินถือขวดเหล้าเข้ามา ด้านหลัง แล้วก็มาทักทายกัน นั่งคุยกันก่อเหตุนั่งไขว่ห้างอยู่ ผู้ตายส่งเหล้าให้ผู้ก่อเหตุ เป็นขวดเหล้าขาว ก็ไม่ทราบว่าสนทนาอะไรกัน
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารที่เกิดเหตุเป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะฮะ
ผู้ตายเนี่ยเสื้อดำเนี่ยฮะที่เดินมาเนี่ย ส่วนคนก่อเหตุก็คือนี่แหละฮะคนที่นั่งไขว่ห้างที่ผู้ตายเขาเดินมาหาเนี่ย ค่ะ
ฮะกล้องวงจรปิดในร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้สี่แยกตลาดระนองธานีนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
ผู้ชายที่ นั่งอยู่รอในร้านเนี่ยนะฮะนั่งนั่งไขว่ห้างอยู่เนี่ยนะครับ
จะเห็นว่าเมื่อเสื้อดำที่เดินเข้ามาหาเนี่ยนะครับ
นายอดีศรนามสกุลเสือวิเศษอายุสามสิบเก้าปีเขาเป็นช่างก่อสร้างนะ คุณเขมสอน
แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยเขาอยู่ตำบลราชกรูด เพื่อนเพื่อนเลยเรียกเสือราชกรูด
คือชื่อเล่นชื่อเสืออยู่ตำบลราชกรูด

บอกว่าไม่ได้เป็นมาเฟียขาใหญ่อะไรแต่ฉายามันฟังดูโอ้โหเสือราชสูตรอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ได้เป็นนักเลงไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะเพื่อนเพื่อนเรียกเขาเป็นช่างก่อสร้างนี่แหละนะครับ
ปกตินิสัยใจคอก็เป็นคนดีคนหนึ่งเพื่อนบอกนะครับ

นายอดีศรหรือว่าเสือราชกรูดเนี่ยสวมเสื้อดำเนี่ยนะเดินไปพูดคุยกับผู้ชายที่นั่งอยู่นะครับ
แล้วก็คุยกันอยู่พักนึงแล้วคลิปจากกล้องวงจรปิดมันก็ตัดไป
หลังจากนั้นครับ ผู้ชายเสื้อน้ำตาลที่นั่งไขว่ห้างอยู่เนี่ยท่านผู้ชม ที่เสือราชกรูดเขาเดินมาคุยด้วยแล้วก็ส่งขวดเหล้าให้เนี่ย
ไปก่อเหตุแทงเสือราชกรูดเสียชีวิตที่หน้าร้าน แล้วก็หลบหนีไป อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้กลางดึกคืนที่ผ่านมานี่จุดหน้าร้านละ เห็นไหมฮะ มีการเดินมา
คนแทงเสื้อขาวเนี่ยนะฮะส่วนนายอดีศรเนี่ยหรือว่าเสือเนี่ยเสื้อดำเนี่ยเนี่ยเขาก็เหมือนกับผลักกันอะไรกันที่หน้าร้านแล้วมือแทงนี่ล้มไปก่อน
แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งไล่ ตอนนี้เขาถือมีดไว้ในมือนะครับ แล้วก็มีการแทงกัน สุดท้ายนะครับนายอดิศรนะฮะหรือว่าเสือราชกูฏเนี่ย เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายหัวไหล่แล้วก็แขนซ้ายด้วยนะครับ เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็มีเศษพวกขวดเนี่ยหล่นแตกกระจายทั่ว ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแต่ออกมานอกร้านเนี่ยมีปัญหากันแน่นอนทะเลาะวิวาดกันนะครับแล้วก็ถึงขั้นแทงกันเสียชีวิต
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับร้านขายอาหารตามสั่ง
สี่แยกตลาดระนองธานีนะครับ ปกติร้านนี้เขาจะเปิดช่วงเย็นไปถึงกลางดึกนะครับ
เปิดตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิการ้านนี้ฮะท่านผู้ชมครับตรงจุดนี้เลยนะครับ
คุณระวีการไปมานะฮะแม่ค้าแถวนี้ก็บอกกับคุณระวีการของเราว่า
ช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบปี
ขี่รถพ่วงข้างมาจอดหน้าร้าน แล้วก็มีเพื่อนนั่งมาด้วย ก่อนจะเดินเข้ามา
แล้วก็มานั่งสั่งข้าวกล่องภายในร้าน หลังจากนั้นนายอดิศรผู้ตายเดินมาในร้าน
แล้วถือขวดเหล้ามาด้วย คือตอนนั้นน่ะ จากท่าทางของนายอดิศรเนี่ย
คือเมามาแล้วล่ะ พอเดินเข้ามาถึงก็เดินไปที่ตรงที่นายคนที่เขาทำร้ายเนี่ย
ผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยเขานั่งอยู่ค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
เดินไปแล้วก็ส่งเหล้าให้กับผู้ก่อเหตุเหมือนกับแบบจะให้ดื่มด้วยกัน
แล้วก็คุยกันอยู่สักพักนึงนะครับ จากนั้นนายอดิศร ได้ขอข้าวกล่องหนึ่งกล่อง
จากผู้ก่อเหตุ ค่ะ แล้วขอเงินด้วยนี่อันนี้คนที่อยู่ในร้านเขาบอกเขาได้ยิน
คุยคุยคุยพักหนึ่งก็ขอข้าวกล่องหนึ่งแล้วขอเงินด้วย
ผู้ก่อเหตุชักเงินแบงค์ร้อยให้แล้วก็พูดว่าจะเอาอะไรอีกล่ะ
ข้าวกล่องก็สั่งให้กินแล้วนะ แล้วก็ยื่นเงินไปให้ร้อยหนึ่ง
จนกระทั่งโต้เถียงกันเสียงดัง ตอนนั้นนะครับผู้ก่อเหตุที่มาสั่งข้าวกล่องจากทางร้านเนี่ย
ก็รับข้าวกล่องจากทางร้านเพราะว่าทำเสร็จแล้ว แล้วก็เดินกลับไปเพื่อไปขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขี่มา
แต่ทีนี้นายอดีศรผู้ตายเนี่ยเขาเดินตามไปอีก
ก็ไปถึงจุดหน้าร้านนะครับก็ไปมีปัญหาทะเลาะวิวาดกัน
ด่าทอกันจนชกต่อยกันมีการเครื่องขวดเหล้าใส่กัน
คนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาสู้ไม่ได้เขาล้มไปก่อน
สุดท้ายพอลุกขึ้นมาก็เลยชักมีดปลายแหลมนะฮะที่อยู่ในรถพ่วงข้าง
ว่าจะติดตัวอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยไปไล่แทงผู้ตาย
คือไล่แทงนายอดิศรนะครับจนเขาล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าร้าน
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเพื่อนที่มาด้วยกันที่เขายังอยู่บนรถพ่วงข้างเนี่ย
เขาก็รีบพาขึ้นรถแล้วก็พากันขี่หลบหนีไป
นี่คือเหตุการณ์ที่คนในร้านอยู่ในที่เกิดเหตุบอกนะครับ
แม่ค้าที่คุณระวีการไปคุยด้วยบอกว่าที่ผ่านมานายอดีศรผู้ตาย
เขาชอบมาซื้อเหล้าที่ร้านนี่แหละ วันไหนเมาเนี่ย
ชอบเอามีดออกมาโชว์ด้วยเคยมีลูกค้ามาเล่าให้ฟังว่า
นายอดีศรเนี่ยชอบพูดแซวผู้หญิง นะก็ชวนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้นะครับ
คนแถวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเสือราชกรูดนะแต่เป็นชื่อที่เรียกแบบตามตำบลที่อยู่อะ ค่ะ
ตำบลที่อยู่พื้นที่ที่อยู่ชื่อเล่นชื่อเสือพอดี
มันก็เลยดูน่ากลัวความจริงแล้วไม่ใช่เสือที่ไหนหรอก
มาที่นี่เรื่อยแต่ว่าไม่รู้คนที่ไหนมาซื้อเหล้า
มาแล้วดึงมีดออกมาจะปักอยู่ตามโต๊ะนั่นแหละ
เออเหมือนคนเหมือนคนสติดีไหม
ดีคนดีแต่ว่าพอเมาแล้ว ผิดกันกับคนเดิม
เห็นเขาว่าคน ตอนที่ไม่เมาอะดี
แต่พอเมาแล้วคนละคนเลยเพื่อนเขาก็ไม่กล้ากินเหล้าด้วยกัน

เขาขอค่ะขอเขาก็ให้เลี้ยงข้าว
ตังทอนก็เจ็ดสิบบาทก็ให้เขาเลย
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอรับบริจาคเงินค่าทำศพด้วยนะฮะ คือพี่สาวบอกว่าครอบครัวนี้
ยากจนไม่ค่อยมีเงิน แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับ
แต่ว่าน้องชายเนี่ยมีนับถือศาสนาพุทธนะคือครอบครัวเนี่ยนับถืออิสลาม
แต่น้องชายเนี่ยนับถือศาสนาพุทธก็เลยจำเป็นต้องขอความอนุเคราะห์จากผู้อื่นด้วย
เพราะว่าเธอเองก็ไม่สามารถเข้าร่วมพิธีทางศาสนาพุทธได้นะครับ
อาจจะต้องประกอบพิธีหลายวันหลายสิ่งหลายอย่างนี่คือเสือราชกรูดนะฮะ
หรือว่านายอดีศรนะครับ พี่สาวบอกว่าขอฝากหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
ฝากมาทางคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราขอแก้ข่าวให้น้องชายหน่อย
ที่ข่าวเบื้องต้นออกมาว่าน้องชายเนี่ยไปขอเงินหนึ่งร้อยบาทจากผู้ก่อเหตุ
พี่สาวเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เพราะน้องชายเนี่ยทำงานก่อสร้าง
เมื่อคืนนี้ เพิ่งรับเงินค่าแรงทำงานก่อสร้างมาเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
ที่น้องชายจะไปขอเงินผู้ก่อเหตุ ค่ะ ไปขอข้าวกล่องขอเงินอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกเสียใจมากที่ตอนนี้น้องชายเสียชีวิตแล้วยังต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์
มันโหดเกินไปอะน้องโหดเยี่ยมเกินไป ถึงกับถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอใช่ไหม
เราพูดกันดีก็ได้ทำไมต้องมาฆ่ากันแบบนี้ใช่ไหม
แต่ไม่เชื่อแน่นอนว่าถ้าเขาเมาแล้วเขาจะไปขอใคร จ้ะพี่ไม่เชื่อ
เพราะว่ามันมีตังค์มันมีเงินมาไงมันไปทำงานที่สุราชมันบอกว่าพี่มา
มาขนของด้วยพรุ่งนี้ผมอะเพราะว่าต้องมารายงานตัว
แล้วก็รายงานตัวเสร็จผมก็จะขึ้นไปทำงานที่สุราชให้พี่กลับมาเอาของของมันด้วยที่บ้านเช่าอืม
แล้วพี่ว่าพรุ่งนี้พี่ก็จะไปเอาพอตกกลางคืนมันก็เสียนี่แหละ
ไม่คิดว่าโทรสายกันสายนั้นจะเป็นสายสุดท้าย จ้ะพี่ไม่พี่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นสายสุดท้าย
ตัวพี่เองก็เป็นอิสลามแล้วพี่จะมาทำให้น้องก็ทำไม่ได้
ใช่ไหมเนี่ยพี่ก็ต้องขอช่วยน้องคนเสื้อเหลืองนี่แหละมาเป็นเป็นเจ้าหน้าให้ไง
ถ้าพี่มาทำเองแบบนี้ก็ไม่ได้มันบาปไง
พี่สาวของนายอดีศรบอกว่าย้อนไปเมื่อแปดปีก่อนนะครับน้องชายเคยถูกจับดำเนินคดีนะฮะ
แล้วก็ต้องจำคุกในคดีทะเลาะวิวาส ตอนนั้นไปทะเลาะกับชาวบ้านนะ
ก็มีคู่กรณีสิบคนเนี่ยมารุมน้องชายคนเดียวนะครับ
น้องชายก็เลยต้องป้องกันตัวด้วยการใช้ขวานฟันคู่กรณีบาดเจ็บไปค่ะนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อแปดปีก่อนนะครับของนายอดีศรนะครับ
ญาติอีกคนนึงที่คุณระวีการคุยด้วยก็ไม่เชื่อนะครับว่านายอดิศรจะไปขอเงินคนอื่นนะ
แล้วก็ตอนที่เธอไป เรื่องรับศพเรื่องคดีอะไรของนายอดีศรเนี่ย
ตำรวจยังให้มารับเงินเลยนะ อืม
เพราะว่าตรวจสอบจากตัวนายอดีศรเนี่ยในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมีเงินอยู่

เพราะฉะนั้นเขาจะไปขอเงินคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งทำไม
เขาอะ เบิกเบิกจากที่ทำงานมาสองพันบาทค่ะ
แต่เงินที่เหลือติดตัวของพี่ชายคือ

ตอนแรกเราเชื่อไหมตอนที่ยังไม่เห็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะว่าแกเป็นคนใจกว้างแบบ
พอมีเงินปุ๊บก็แบบ กับกับลูกกับหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องของนายอดีศรนะครับ
ญาติก็ยืนยันนะครับเสือราชกรูดเป็นเพียงแค่ชื่อเล่นเสือราชกรูดเป็นชื่อตำบลเพื่อนๆเลยเรียกเสือราชกรูดไม่ใช่นักเลงไม่ใช่ขาใหญ่อะไรนะครับทำงานก่อสร้างหาเช้ากินค่ำ เพื่อนๆญาติญาติยืนยันว่าปกตินิสัยใจคอเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่ใจถึง ถ้ามีเงินก็ช่วยเหลือญาติพี่น้อง จะมีข้อเสียคือชอบดื่มสุ
รา เหมือนที่แม่ค้าบอกกับผู้สื่อข่าวของเราใช่ไหม คือปกติก็เป็นคนดีแหละแต่เวลาดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยโอ้โห ก็เป็นอีกคนหนึ่งอะ ครับ ค่ะ อืมค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายสายันศรีเทพอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ นี่นะคะเขาเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชไปถูกจับที่บ้านเช่าในพื้นที่ตำบลบางลิ้นอำเภอเมืองระนองนะคะ ครับ
จับได้ก็เพราะว่าตำรวจเขาไล่ดูนะคะกล้องวงจรปิดนะคะจุดใกล้ใกล้ไล่ดูหมดเลย
แล้วมีกล้องของบริษัททัวร์ที่จับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้
พันธุ์ตำรวจเอกพรพรมจากสุรักษ์ผู้กำกับสพเมืองระนองก็สอบสวนเองเลย
เจ้าตัวบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ตายมาก่อนครับ
วันเกิดเหตุสั่งข้าวกระเพราไข่ดาว นั่งรอข้าวอยู่ในเสือ เดินมาขู่ อืม
บอกว่าขอเงินจ่ายค่าข้าวหน่อย ผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะคะ อืม
เขาบอกว่าเขาก็ให้เงินไปนะคะ แต่รอบที่สองเดินมาอีก ครับ
บอกว่าขอเงินเติมน้ำมันรถหน่อย อีกรอบก็เดินมาขออีก
แต่ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าก็ไม่มีเงินจะให้แล้ว ทีนี้ค่ะพอจะกลับบ้าน
ตัวในเสือเดินมาต่อยเขา ตัวนายสายันผู้ก่อเหตุบอกว่าผมสู้ไม่ได้
เพราะผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุมาขาเจ็บแต่ผมมีมีด
เอามีดแทงสาเหตุที่แทงคือป้องกันตัวแล้วก็อยากจะให้ในเสือหยุดทำร้าย
เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาให้ตาย
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีดมันจะเข้าไปลึกไหม
ผมก็ไม่รู้ตรงนั้นเพราะว่าผมเจ็บผมกลัว
นายสายันผู้ต้องหานะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุ
เขาก็กังวลกลัวความผิดทิ้งมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ลงในคลองสาธารณะใกล้กับบ้านเช่า
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเสื้อเขาเปื้อนเลือด
สุดท้ายโดนจับเบื้องต้นก็ต้องตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนานะคะแต่จะเป็นการป้องกันหรือไม่ป้องกันยังไง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนกันอีกที
แล้วก็จะต้องเรียกเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่พาหลบหนีอะค่ะไปสอบสวนด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็ย้อนกลับไปถามแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์อีกรอบหนึ่ง
ไปคุยกับแม่ค้าที่ทำกับข้าวอยู่อะค่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่เห็นนะคะว่า
คู่นี้ทะเลาะอะไรกันมาเห็นอีกทีก็คือตอนแทงกันแล้ว

ทั้งผู้ก่อเหตุทั้งผู้ตายเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่คุ้นค่ะ
เป็นลูกค้ามาซื้อแล้วก็ไป อ๋อแบบขาจรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่เขารู้แต่ว่าเขา

ขายข้าวให้กับคนก่อเหตุนะ ทั้งคู่ อ๋อ แล้วนี่ที่เหลือก็ไม่รู้อะไรเลยเพราะว่า ก็คือไม่ได้สนใจไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะมีเรื่อง